คุณผู้ชมช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับเพิ่งจะ มีไฟไหม้ ครับ
ที่โรงแรมคาซิโนในปลอยเป็ดแล้วมันจะมีภาพ
คนบนโรงแรมเนี่ยนะต้องกระโดดหนีตายลงมาครับ
ณตอนนี้ยังไม่สามารถจะคุมเพลิงได้

ในเมืองปลอยเป็ดของกัมพูชา
มีคนติดอยู่ในอาคารเยอะเลยครับตามรายงานข่าว
แล้วคนก็สำลักควันกันด้วยพากันกระโดดหนีแบบนี้

เปลวไฟลุกไหม้นานกว่าหกชั่วโมงแล้ว

ว่าเหตุการณ์นี้อาจจะมีคนไทยอยู่ด้วยครับ
เบื้องต้นคาดว่ามาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วก็เปลวไฟลามไปถึงชั้นบนอย่างรวดเร็ว
ไฟไหม้ใหญ่เลยฮะ